อีกหนึ่งเหตุการณ์เมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไป
กรณีใหญ่เหมือนกันที่มีพระสงฆ์สองรูป

ใช่นะคะแล้วมีถืออาวุธมีดด้วย
ล่าสุดเนี่ยมีความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วค่ะ
ได้เดินทางไปยังวัดลาดประเขาค่ะ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะคะตามคลิปเลย
โดยพระคู่กรณีทั้งสองรูปคือพระลูกวัดชื่อย่ออักษรพอพาน
ซึ่งเป็นคนที่ก่อเหตุก็ได้ลาศิกขาไปเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้แล้ว
ส่วนพระคู่กรณีชื่ออักษรย่อว่ากไก่
ซึ่งเป็นผู้เสียหายยังคงจำวัดอยู่ที่กุฏิ
ทางทีมงานจึงได้เข้าไปสอบถามค่ะ
โดยทางพระอักษรย่อกอไก่นะคะผู้เสียหายก็ได้เล่าเหตุการณ์ว่า
ขณะที่เกิดเหตุตัวเองนั่งอ่านหนังสืออยู่ในกุฏิ
และพระผู้ที่ก่อเหตุก็ได้มาเคาะประตู
เอาอาวุธมีดมาขู่หาเรื่อง

แล้วใช้มือบีบที่ลำคออย่างแรง

สั่งไม่ให้มายุ่งเรื่องพระคู่กรณีเสพยาค่ะ
แต่ว่าผลตัดสินของทางรักษาการเจ้าอาวาสนะคะ
กลับมีหนังสือให้ตัวเองแล้วก็พระคู่กรณีออกจากวัด

ซึ่งพระผู้เสียหายอักษรย่อกอไก่เนี่ยนะคะ

ไม่ควรที่จะต้องถูกให้ออกจากวัด

ค่ะ อาตมารู้สึกว่าการตัดสินของท่านแบบนี้มันไม่ยุติธรรม
เพราะเนื่องจากอาตมาไม่ได้ เป็นผู้
กระทำอะไรผิดกฎหมาย หรือทำ ต้องด้วยอาบัติร้ายแรงอะไร
ทำไมจำเป็นที่ต้องถูกไล่ออกจากวัดด้วย
ทั้งทั้งที่เป็นผู้เสียหายแต่เพียงผู้เดียว
ก็คือไม่ได้มีการต่อสู้หรือป้องกันตัวอะไรเลย
ขณะที่ด้านพระมหาเขมานันท์ปิยศรีโลผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้า
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลว่าหลังจากเกิดเหตุ
ก็ได้เรียกพระทั้งสองรูปมาสอบสวนพบว่าก่อเหตุทะเลาะวิวาทกัน
มีการกล่าวหากันไปมาจนเป็นเรื่องให้เขม่นถึงขั้นใช้อาวุธมีดค่ะ
ซึ่งก็ต้องตัดสินไปตามกฎระเบียบของทางวัดนะคะคือให้ออกจากวัดทั้งคู่
เพราะหน้าที่ของพระต้องสำรวมต้องระมัดระวังคำพูด
ต้องไม่ไปกล่าวหาใครหรือทะเลาะวิวาสกับใคร
และหากพระก่อไก่ไม่ยอมออกจากวัดก็ถือว่าขัดขืนคำสั่ง
จะอ้างว่าอยู่ในพรรษาไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพระอักษรย่อกไก่เขาบอกว่าโหตอนนี้จำพรรษา
ยังไม่ออกพรรษาออกไป ตอนนี้ก็ลำบาก อืม
วัดอื่นก็ไม่รับด้วยนะคะ